คืบหน้าในกรณีนี้นะครับว่ามีรถกระบะคันหนึ่ง
อยู่ก็ขับพุ่งชนบ้านที่ปลูกอยู่ริมถนน
ในบ้านมีคุณยายเจ้าของบ้าน
กำลังนั่งพูดคุยกับคุณตาเพื่อนบ้านอยู่ในบ้าน
ปรากฏว่าพอรถคันนี้พุ่งเข้าไปในบ้านนะ
ทับคุณยายจนเสียชีวิตคาบ้านของคุณยายเอง
ส่วนคุณตานะฮะก็ถูกชนแล้วก็ถูกแผ่นปูนเนี่ย
ทับจนกระทั่งคุณตาได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นสภาพซึ่งเป็นเพลิงร้านขายกาแฟ
ล้มพังลงมาทั้งร้านเลย
และรถกระบะเนี่ยก็ยังพุ่งเข้าไปชนบ้านเลขที่สองร้อย
ปลูกอยู่ริมถนนสายชะอวดเชียนใหญ่
ที่ตำบลบ้านตูนอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
กลายเป็นเหตุสลดอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า
รถกระบะหลังจากที่พุ่งเข้าไปชนบ้านแล้ว
ทับร่างของคุณยายฟองทิพย์รัฐอายุเจ็ดสิบห้าปี
ซึ่งคุณยายเป็นเจ้าของบ้านและนั่งอยู่หน้าบ้านนะครับ
เสียชีวิตในสภาพกระโหลกศีรษะแตก
คอหักแขนซ้ายหักแล้วก็มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่หลังนะครับ
จุดที่ถูกพุ่งชนเป็นส่วนหน้าบ้าน
มีเพลิงกันศาสตร์ต่อเติมออกมาจากบ้านปูนชั้นเดียวนะครับ
ส่วนรถคันที่เข้าไปชนเป็นรถกระบะสี่ประตูสีขาว
ทะเบียนกไก่ขไข่หนึ่งแปดเก้าห้านครศรีธรรมราช
สภาพด้านหน้าพังยับเยินเลยฮะ
คนขับคือสิบตำรวจโทอภิเดชเนาสุวรรณอายุ ยี่สิบสอง ปี
ตำรวจโทอภิเดชก็ได้รับบาดเจ็บศีรษะ
และหน้าอกถูกกระแทกอย่างแรงเหมือนกัน
แล้วก็ในรถก็มีนางสาวกาญจนัทสมจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี

ถูกกระแทกที่ศีรษะและหน้าอกเช่นเดียวกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ยังพบคุณตาผู้บาดเจ็บนะฮะ
คือคุณตาผาดเพ็งจันทร์อายุเจ็ดสิบห้าปี
คุณตาบาดเจ็บที่ขาทั้งสองข้าง

คือคุณตาเป็นเพื่อนบ้านของคุณยายท่านนี้

กำลังนั่งพูดคุยกับคุณตาผาดอยู่
ปรากฏว่ารถคันนี้อยู่พุ่งเข้ามาชนในบ้านเลย
ทำให้คุณยายฟองเจ้าของบ้านเสียชีวิต

แล้วก็คุณตาผาดนะคุณ

ชาวบ้านรีบเข้ามาช่วยคุณตา จับที่ศีรษะตัวเอง
เพราะรู้สึกเจ็บปรากฏว่าเลือดอาบ

แล้วคุณตาก็ยังถามว่ายายฟองยายฟองเป็นยังไงบ้าง
ปรากฏชาวบ้านบอกว่ายายฟองถูกรถทับจนเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ทีนี้คุณตาเขาก็เป็นห่วงคุณยายฟองเหมือนกัน

แต่ตัวเองก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบสวนเรื่องนี้มันมีที่มาของอุบัติเหตุ
คือสิบตำรวจโทอภิเดชขับรถกระบะคันเกิดเหตุ
รับแฟนสาวที่บ้านในอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างทางครับ
คือทั้งคู่เกิดมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วท้ายที่สุดมีการฉุดกระชากแย่งพวงมาลัยรถ
พวงมาลัยรถบิดไปมา
และทำให้รถเสียหลักเกิดเหตุสลดดังกล่าวนะครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ด้วยนะคุณนะ
คือชาวบ้านก็ขับรถจักรยานยนต์เรียบเคียงข้างรถกระบะนี้
เขาบอกได้ยินเลยได้ยินเสียงทะเลาะกันออกมาจากรถ

เห็น หนุ่มสาวคู่นี้กำลังยื้อยุดพวงมาลัยกันอยู่
และทำให้รถเสียหลักทันทีนะครับ
ทีนี้ครับผู้สิทธิ์ของเราได้ไปสอบถาม
ถึงอาการของคุณตาผาดผู้บาดเจ็บนะครับ
วันนี้คุณตาผาดเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วนะเนี่ย
เมื่อเช้าก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรา

ตาก็ไปพูดคุยกับคุณยายฟองเขา

เพราะว่าจะนำเงินค่าทำไม้เนี่ย
ไปจ่ายให้ยายฟองเป็นเงิน สองพัน กว่าบาท
จากนั้นกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ดีนะฮะ
ปรากฏว่าได้ยินเสียงดังโครมสนั่น

จากนั้นตาก็นอนฟุบไปกับพื้นไม่รู้สึกตัว
เวลาผ่านไปได้ยินเสียงชาวบ้านอยู่ในระแวกนั้น
เข้ามาเหมือนจะช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็เข้ามาพยายามเอาซากปรักหักพัง
เอาเศษซากกำแพงของตัวบ้านออกจากตา
ปรากฏว่าตามองไป
ก็เพราะว่ามีรถกระบะเข้ามาชนภายในบ้าน
และทีนี้พยายามมองหายายฟองก็ไม่พบ

สุดท้ายก็มารู้ว่ายายฟองถูกรถทับเสียชีวิต
คุณตาผาบอกว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ

คุณตาก็ยังมีบาดแผลที่ศีรษะอยู่นะฮะ

ส่วนผู้เสียชีวิตนะครับก็คือยายฟองเนี่ยนะฮะ
ทางญาติได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควรเงิน
ซึ่งอยู่ไม่ไกลบ้านของผู้เสียชีวิตนะครับ
โดยบรรยากาศแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ
มีเพียงเพื่อนบ้านและก็ญาติสนิทมาช่วยการจัดงาน
จัดเตรียมอาหารไว้รองรับแขกเรือ
ที่จะมาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมนะครับ

อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานต่าง
เพื่อจะดำเนินคดีกับสิบตำรวจโทอภิเดชคนขับ
หลังเกิดเหตุได้สอบปากคำไปแล้วบางส่วนนะครับ
จากนั้นก็ปล่อยตัวกลับบ้านเนื่องจากไม่ได้มีการหลบหนีไปไหน
และอีกอย่างผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหายนะครับ